เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่บริเวณวัดโบสถ์ตำบลบ้านเลือกอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
เพื่อมาติดเกาะเฮ้ยติดแกะ เกาะติดเฮ้ยถูกแล้วเกาะติดชีวิตเกษตรกรที่เขาปลูกข้าวโพดแปดแถว
ว่าแต่ไอ้ข้าวโพดแปดแถวเนี่ยมันคล้ายๆกับยันห้าแถวยันห้าแถวไหมล่ะครับเนี่ย
มาพบกับคุณลุงไพฑูรย์และคุณป้าสว่างจิตเย็นสงสองสามีภรรยาหนึ่งในเกษตรกรที่ปลูกและจำหน่ายข้าวโพดแปดแถวครับ
ป้าเล็กบอกว่าข้าวโพดชนิดนี้จะปลูกได้ผลผลิตดีในช่วงหน้าหนาวนะส่วนหน้าร้อนเนี่ยมักเจอกับปัญหาหนอนเจาะลำต้น
ส่วนช่วงฤดูฝนมักจะเกิดปัญหาเชื้อรารบกวนครับข้าวโพดชนิดนี้ใช้ระยะเวลาในการปลูก ห้าสิบถึงหกสิบ วันครับถึงจะเก็บฝักออกขายได้
ผู้ปลูกข้าวโพดแปดแถวจะเริ่มออกตัดข้าวโพดตั้งแต่ช่วงเวลาตีสอง
เพราะการตัดข้าวโพดชนิดนี้ตอนกลางคืน
จะได้ข้าวโพดที่สดใหม่และมีรสชาติที่ดีนั่นเองครับ
นี่ถือว่าเป็นเคล็ดลับของเขาเลยนะครับ
ส่วนปริมาณในการตัดก็จะอยู่ที่ลูกค้าสั่งในแต่ละวันนะครับ
พอหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวโพดใส่ถุงกระสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เขาก็จะนำไปบรรทุกใส่รถแล้วนำกลับบ้านครับ
จากนั้นนะครับก็นำข้าวโพดมาคัดไซส์
แบ่งเป็นใหญ่กลางเล็กและแบบไม่สมบูรณ์
แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดก่อนที่จะนำลงหม้อต้มไซยักษ์พิเศษแบบนี้

โดยเขาจะใช้พลาสติกใสกันความร้อน
คลุมข้าวโพดเอาไว้เพื่อรักษาอุณหภูมิ
ซึ่งก็ใช้เวลาในการต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ
เมื่อต้มจนสุกแล้วต้องรีบตักออกมานะ
แล้วแพ็คใส่ถุงทันทีเพื่อรักษารสชาติของข้าวโพด
และนำไปขายโดยจะขายถุงละ
สิบถึงหนึ่งร้อยบาท ซึ่งข้าวโพดชนิดนี้จะมีลักษณะเด่นมีฝักเล็กเม็ดสีขาว
เรียงตัวกันแน่นแปดแถวมีความเหนียวนุ่มรสชาติหวานเล็กน้อย
และมีกลิ่นหอมแถมกินไปไม่ติดฟันแต่ติดใจ
เกษตรกรในพื้นที่จึงหันมาปลูกข้าวโพดแปะแถวกันอย่างคึกคัก
และสามารถสร้างรายได้กว่า สองแสนบาทในแต่ละปี
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ